ก็เริ่มต้นจากเรื่องที่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะคะมีรถคันหนึ่ง
เขาขับจากเชียงใหม่มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพแต่ตกลงไปในลำห้วย
เจอรถที่ตกลงไปในห้วย แต่ไม่เจอเจ้าของรถไม่เจอคนขับรถครับ
อ้าว ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะจมน้ำหรือเปล่าหรือยังไง
แล้วหายไปไหนเขาหากันข้ามวันข้ามคืนนะคะแต่สภาพรถก็คือเปิดกระจกอยู่นะคะ
ลูกสาวออกตามหาเพราะว่าคุณแม่เป็นคนขับรถคันนี้ นางพิษณีภูพันวิวัฒน์อายุห้าสิบปีค่ะ
ตกลงไปในลำห้วยที่ลำปาง ทางกู้ภัยสมาคมกู้ภัยลำปางอำเภอเถิน
พร้อมทั้งปภสาขาเถินก็ไปหานะคะไปหาตัวเจ้าของรถและคนขับรถ
รถคันนี้ที่ตกลงไปในน้ำเนี่ยเป็น ฮอนด้า Accord สีดำ
ขับมาจากเชียงใหม่จะเข้ากรุงเทพตกลงไปในลำห้วยแม่ปะ
อำเภอเถินจังหวัดลำปางช่วงเย็นเมื่อวานตำรวจสภ.เถินได้รับแจ้งจากชาวบ้านค่ะ
ก็เลยไปตรวจสอบนะคะตรงนั้นมันมีร่องรอยการเฉียวชนที่เสาไฟฟ้าด้วย
แต่อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไป เจอรถว่ารถจมน้ำอยู่แล้วคนขับล่ะ
ก็เนี่ยค้นหากันทั้งบนบกทั้งในน้ำ
จนตอนเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่นำรถคันนี้ขึ้นมาจากน้ำได้นะคะน้ำก็ลึกประมาณสักสี่สิบเซนติเมตรได้
ลูกสาวของนางพิษณีคนขับรถคันนี้ค่ะชื่อว่านางสาวกรกมลอายุยี่สิบสี่รีบมาจากเชียงใหม่เลย
มาตามหาแม่ ลูกสาวเล่าให้ฟังว่าแม่ขับรถออกจากบ้านที่เชียงใหม่สองทุ่มคืนวันที่สิบเก้า
พฤศจิกายนจะไปทำธุระที่กรุงเทพแม่โทรหาลุงครั้งสุดท้ายคือตอนห้าทุ่ม
หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้เลย นี่คือนางพิษณีอายุห้าสิบปี
คนที่ขับรถคันที่ตกลงไปในลำห้วยนะคะ คือตำรวจโทรไปบอกว่าเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุ ทรัพย์สินอื่นอื่นยังอยู่ในรถหมดเลยนะ
มือถือกระเป๋าสตางค์แต่แม่ไม่อยู่เจอแต่รถแล้วแม่อยู่ไหน
แต่ว่าตำรวจไปเช็คกล้องประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยู่ที่ด่านแล้วก็อีกสักพักนึงก็มาตรงตรงนี้แล้วอะ
ก็คือเหมือนขับรถเร็วอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุตรงนี้
น่าจะสักประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ยี่สิบเที่ยงคืนที่คืนครึ่ง
ตำรวจโทรไปแจ้งค่ะตามจากทะเบียน
แล้วก็โทรไปแจ้งหนูประมาณสามทุ่มของเมื่อวาน
ตำรวจก็เลยไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะของจุดตรวจในเส้นทางถนนพหลโยธินช่วงเชียงใหม่ลำปาง
พบว่าผ่านจุดศพปราบประมาณเที่ยงคืนแปดนาทีแล้วผ่านอีกจุดหนึ่งประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืน
แต่รถก็ขับมาด้วยความเร็วพอสมควรค่ะเช้าวันนี้ชุดเฉพาะกิจก็ลงพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุ
รอบนี้ตั้งเป้าหมายค้นหาในระยะ ห้า กิโลเมตร และช่วงที่ระดับน้ำลึกนะคะ
สงสัยว่าขึ้นมาได้แล้วอยู่ตรงไหนหรือว่าจมน้ำสงสัยสองอย่าง แต่คุณผู้ชมคะ
เย็นวันนี้ประมาณสี่โมงเย็นเจอตัวแล้ว เจอตัวคุณพิษินีแล้วค่ะ
พลเมืองดีโทรศัพท์ไปแจ้ง ตำรวจสภ.เถินว่าเจอแล้ว
แต่มันแปลกตรงนี้นี่กอดกับลูกสาวค่ะ
จุดที่เจอตัวห่างจากจุดที่รถตกลงไปในน้ำสิบกิโลเมตร อื้อหือ
ทำไมเธอไปไกลขนาดนั้น นี่ตอนเจอกับลูกสาวกอดเลยนะคะ
ที่สพเถินนะคะเธอก็ยังตกใจอะ
เจ้าหน้าที่ยังต้องให้ดมยาดมให้ดื่มน้ำเดี๋ยวลองดูตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
อย่าเพิ่งไป
โอเคนะ
เชิญเชิญเดี๋ยวประสานทางหมอหมอมา มาดู นั่งนั่งนั่งครับ นั่งนั่งไม่ให้
โอ้โหคุณพิษินีเธอบอกว่าดีใจ มากที่ พลเมืองดีมาช่วยไว้นะคะอย่าเพิ่งไปไหน
เธอไปนอนกลางป่าอยู่คืนนึงคุณผู้ชม
เพราะไม่กล้าไปบ้านคนเพื่อขอความช่วยเหลือเพราะได้ยินเสียงหมาเห่าเสียงดังมาก
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุเธอหลับใน
รับเลยว่าหลับในขับรถพุ่งตกลำห้วย
รู้สึกตัวอีกทีคือน้ำไหลเข้ามาในรถ
เธอถึงตื่นนะรู้สึกว่าน้ำมันไหลเข้ามาเลยสะดุ้งตื่น
กดกระจกลงปีนออกมาออกมาทางประตูรถนะคะ
ทางกระจกฝั่งคนขับอะนะเปิดกระจกแล้วปีนออกมา
แล้วไม่กล้าขอความช่วยเหลือเพราะแถวนั้นมีแต่รถสิบล้อวิ่งผ่านแบบวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เรียกขอความช่วยเหลือไม่ทันด้วยซ้ำเธอเลยเดินเข้าป่าไปเรื่อย
เจอบ้านคนนะแต่หมาเห่าเสียงดังมากไม่กล้าเข้าไปขอความช่วยเหลือ
เธอเลยไปนอนในป่าแล้วไปเจอพลเมืองดีค่ะ
รู้ตั้งแต่ตอนที่แบบกระแทกเลยอะค่ะ ตื่นตั้งแต่ตอนกระแทกเลยอะค่ะ
ตกใจค่ะเห็นน้ำเข้ารถนะคะ
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงก็เลยรีบแบบออกก่อนเลยค่ะ
ก็ไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรไม่ได้อะไรติดตัวเลยค่ะ
มีแต่ที่ใส่เสื้อผ้าแล้วก็เสื้อคลุมตัวเดียว ก็มากันแต่ตัวเนี่ยค่ะ
คนที่เจอคุณพิษินีคนแรกคือนางสาวสุภาพรบุญจูบุตรอายุ สี่สิบสอง ปีนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์ป่าแม่พริกแม่เสรียม คนที่ใส่เสื้อสีเหลืองท่านนี้นะคะ
บอกว่าประมาณสี่โมงเย็นเห็นคุณพิษินีเดินเข้ามา
แล้วบอกว่ารถตกน้ำหลงทางช่วยหน่อยพาไปส่งบ้านหน่อย
ก็เลยบอกว่าเนี่ยค่ะเมื่อเช้าเห็นข่าวอยู่เลยว่าลูกสาวออกตามหา
ก็เลยรีบพาตัวคุณพิษณีมาที่สภ.เถินนะคะ เดินเข้าไปตรงข้างหลังสำนักงาน แล้วบอกว่ารถตกน้ำหลงป่าอยู่สองวัน ค่ะก็เลยบอกว่าไปส่งหน่อยได้ไหมก็เลยว่าเออได้ก็เลยเมื่อกี้พามาตรงที่ ตรงที่สะพานแกบอกว่าไม่แน่ใจก็เลย
มาโรงพักค่ะ สภาพที่เราเจอพี่เขาตอนแรกเป็นยังไงบ้าง ก็มีไม้ไผ่อันนึงแล้วก็มีแล้วก็เดินมาบอกว่า รถตกน้ำหลงป่า
นี่ก็ต้องขอบคุณพลเมืองดีนะคะนางสาวสุภาพรนะคะ
ทีนี้ค่ะระหว่างที่นำตัวคุณพิษณีขึ้นรถพยาบาลนะคะ
เจ้าตัวก็ชูสองนิ้วให้กับนักข่าวนะคะ
นักข่าวก็ถามว่ามีเครื่องลางของคลังอะไรไหม
เธอก็บอกว่ามีพระพิคเนตวัดร่ำเปิงที่จังหวัดเชียงใหม่
พกติดตัวตลอดเวลาเธอมีอาการขาดน้ำ
มีร่องรอยขีดขวนตามร่างกายนี่ยังดีนะคะ
ที่เธอไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ ก็ปลอดภัยแล้วค่ะ ครับ